จากเหตุแผ่นดินไหวที่อิตาลีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คนนะครับ
ในวันนี้ครับพิพิธภัณฑ์ของอิตาลีประกาศว่า

อบให้เพื่อการฟื้นฟูความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหว
ครั้งรุนแรงที่สุดที่ผ่านมาครับ
พิพิธภัณฑ์ทั่วประเทศอิตาลีประกาศ
รายได้จากการเข้าชมในวันนี้ทั้งหมด
ให้กับการบุรณาซ่อมแซมเมือง
ที่รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสอง

และก็อีกหลายพื้นที่ทางตอนกลางของประเทศ

จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตถึง สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน
ทางด้านของนายดาริโอฟานเซซินี
รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมของอิตาลี
ก็เปิดเผยว่าเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น

โบสถ์รวมไปถึงอาคารที่มีความสำคัญ
ทางวัฒนธรรมแล้วก็มีอายุเก่าแก่
ราว สองร้อยเก้าสิบสาม แห่งพังถล่ม
จากนี้ยังได้เรียกร้องให้ชาวอิตาลี

และก็แหล่งโบราณสถานพร้อมเพลียงกันครับ

กับผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในครั้งนี้
ส่วนนายกเทศมนตรีเมืองอามาตริเช่

เฉพาะในพื้นที่นี้ถึงสองร้อยสามสิบห้าคน

ว่าจะเร่งเดินหน้าฟื้นฟูความเสียหาย
ที่เกิดขึ้นให้กลับเข้าสู่ความรุ่งเรือง
เหมือนครั้งอดีตให้เร็วที่สุดครับ

พังถล่มในพื้นที่แผ่นดินไหว

ต้านแรงสั่นสะเทือนจากเหตุแผ่นดินไหว

โครงสร้างของอาคารของโรงเรียนประถม

รวมไปถึงหอนาฬิกาของ
โหมดในเมืองแอคคูโมลี
พังถล่มลงมาจากแรงสรรสะเทือน

พังเสียหายแล้วก็ทำให้มีผู้อาศัย
ในบ้านสี่คนเสียชีวิตนะครับ

ก่อสร้างนั้นปฏิบัติตามข้อกำหนดในการก่อสร้างอาคารที่สามารถต้านแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวได้หรือไม่ ที่ผ่านมารัฐบาลอิตาลีถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับความ
ในการป้องกันการสูญเสียเสียชีวิตของประชาชน

กับเมืองแอลอัคควิล่านะครับทางตอนกลางของประเทศ
และฆ่าผู้เสียชีวิตไป สามร้อย คนเมื่อ เจ็ด ปีก่อนครับ